แต่คุณชมพู่แล้วนะคะกำลังจะมีลูกแฝดนะ
แต่คนในวงการบันเทิงของเราเนี่ยก็มีลูกแฝดนำหน้าไปแล้วหลายคู่นะคะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐได้รวบรวมเอาไว้แล้วนะคะบอกเลยว่าน่ารักทั้งนั้น
จะมีใครบ้างไปชมกันเลยค่ะ
นี่เลยคู่นี้น่ารักมากนะคะเริ่มจากคู่นี้เลยน้องอลินน้องอลัน
ลูกสาวแล้วก็ลูกชายฝาแฝดของคุณพ่อหมอโอ๊คสมิธแล้วก็คุณแม่โอปอล์ค่ะ
ฝาแฝดคู่นี้เนี่ยดีกรีความฮอตไม่ธรรมดานะคะ
ด้วยความที่คุณพ่อสุดหล่อใช่ไหมแล้วก็มีคุณแม่สุดสวยมั่นมากความสามารถเลย
และสองคนนี้ก็ขยันอัปเดตแชร์ทุกอิริยบทเลยนะคะให้ชาวโซเชียล
ขออภัยค่ะให้ชาวโซเชียลนะคะได้เห็นแหมแบบนี้คุณจะไม่หลงรักได้ยังไง
กำลังนับเลขเก่งเลยนะน้องอลินน้องอลันเนี่ยเห็นตัวจิ๋วแบบนี้
แต่ว่าโอ้โหศักยภาพสมองน้องเนี่ยพัฒนาเร็วมากจริง
คุณพ่อชอบสอนภาษาอังกฤษภาษาไทยชอบพูดด้วยนะคะคุณ
แล้วพอคุณพ่อคุณแม่ปรากฏตัวออกสื่อเนี่ยที่ไหนนะก็มีแต่ติ่งนะรุมเพียบเลยค่ะ
จะเห็นว่าเป็นซุปตาฝาแฝดตัวน้อยที่มีแฟนคลับเยอะที่สุดก็คงจะไม่ผิดนะคะ
เป็นรายการที่ให้คุณพ่อนะคะเลี้ยงคุณลูกโดยตามลำพังเลยโดยที่ไม่มีคุณแม่
เออก็เกิดความวุ่นวายในความน่ารักนะคะคุณ
แล้วก็น้องชารีนบ้างนะคะ ลูกสาวฝาแฝดของคุณพ่อเอ็มอภินันท์กับคุณแม่มิ้วบุษกรค่ะ
ภรรยาสาวนอกวงการนะคะที่นับวันเนี่ยจะฉายความน่ารักเพิ่มขึ้นทุกทีเลย
มีหน้าล่ะเขาถึงเมาส์กันว่าเนี่ยอะไรรู้ไหม
หนุ่มเอมเป็นคุณพ่อจอมเหอเลยนะเคลียร์งานเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงดิ่งกลับบ้านไปหาลูกๆเลย
แบบไม่มีทะเลถลายที่ไหนที่ไหนด้วยนะ ก็ไม่แปลกลูกเขาหน้าตาน่ารักขนาด
แถมกำลังเป็นวัยกำลังอ้อนด้วยไง
ใช่ค่ะว่าแต่ลูกสาวฝาแฝดนะคะได้ ดี เอ็น เอ ความหน้าตาดีมาจากคุณพ่อคุณแม่มาเต็มๆเลยฮะ
อีกหน่อยบอกเลยว่าระวังลื่นนะเพราะอะไรรู้ไหมหัวกระไดไม่แห้งค่ะนะคะพ่อเอ็มจ้ะ
แต่ลูกบ้านนี้หน้าเหมือนกันเป๊ะมากนะเป็นแฝดที่เหมือนกันจริง
เหมือนแฝดไข่เดียวกันนะเออนะคะใช่ไม่พูดถึงคู่นี้คงไม่ได้จริ
พี่น้องฝาแฝดสุดแสบของวงการบันเทิงเฮเดนแล้วก็โจชัวแล้วเขายังจำกันได้ไหมเออนะคะ
ถึงแม้จะไม่ใช่ทายาทคนบันเทิงโดยตรงนะคะแต่ว่านักแสดงหนุ่มเติ้ลตะวันก็รักเหมือนหลานแท้ๆเลย
ส่วนความฮอตของฝาแฝดคู่นี้ต้องบอกเลยนะคะว่าธรรมดาที่ไหนมีแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะ
เพราะว่ามีผลงานแสดงละครมาแล้วหลายเรื่องนะจนติ่งพี่ป้าน้าอาเนี่ยยกให้เป็นคู่แฝดมหัศจรรย์เลยค่ะ
คือคู่นี้บอกนิดนึงนะดูในอินสตาแกรมเลี้ยงได้แบบว่าโหดมันฮามากๆชอบแกล้งหลานคุณเติ้ลน่ะเออกับแฟนเขาอะนะฮะ

ใช่ปิดท้ายด้วยคู่นี้ละกันนะคะแต่ถ้าพูดถึงฝาแฝดสุดฮิปเลยต้องคู่นี้โยโย่บีนาแอนด์บัวเกรนนะคะ
ยิ่งโตเนี่ยบอกเลยว่าเดินตามความฮิปพอปของคุณเวย์ไทเทเนียมมากเลยนะ
ล่าสุดนี้ไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตจับไมค์ร้องเพลงกับแดดดี้แล้วนะคะ

ไปดูคอนเสิร์ตนี้น้องบลุ๊กลินขึ้นไปร้องเพลงคือเอาอยู่นะคนเป็นพันนะ

รอฟังนะแล้วไม่ไม่ตกใจเสียงเลยนะดูสิ
บอกเลยว่าเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนเพลงสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ
ทำเอาคุณแม่ไซส์มินิสุดเปรี้ยวอย่างคุณนานาเนี่ย
เห็นภาพนี้รู้สึกปลื้มปริ่มสุดเลยล่ะคุณ
ดิฉันชอบมากเวลาคุณนานาชมลูกตัวเองน้องบีน่า
คุณนานาจะชอบใช้คำว่าเกินเรื่องไปมากค่ะปีหน้าลูกแม่นะคะ
ก็คู่นี้เขาน่ารักมากเลยใช่ไหม
ไม่ได้ฮิปพอปอย่างเดียวนะก็ซ้อนแรงใต้กันด้วยนะคะ